เรื่องของห่านกันหน่อยห่านหนุ่มไปติดหนุ่มกู้ภัย
อ้อนหนุ่มกู้ภัยกลายเป็นเพื่อนซีไม่ยอมห่างกันเลย
ไม่รู้ไปติดกันได้ยังไงเอาไปดูหน่อย
นะฮะหน้าตาของห่านตัวนี้คุณผู้ชมแหมเขาบอกเขาเป็นเพื่อนซีกันนะฮะ

เจ้าขาวเนี่ยก็เป็นห่านหนุ่มตัวหนึ่งอายุสองปีนะฮะ
แล้วไปเป็นเพื่อนซีกันกับนายธนวัฒน์นาคทัพทีหรือว่าคุณเซฟอายุสิบแปดปี
เซฟเนี่ยเป็นนุ่มกู้ภัยป่อเต็กตึงจุดบางจากจังหวัดอ่างทองที่กลายเป็นคู่หูคู่ซีกัน
ติดหนึบกันเลยไปไหนเจ้าหาดเนี่ยก็ตามไปทุกที่เลยนะครับ
เซฟเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้นะ ที่ศูนย์ปเต็กตึงเนี่ยเลี้ยงห่านเอาไว้
เจ้าขาวเนี่ยก็ไปอยู่กับคนแทนมีนิสัยขี้อ้อนเชื่อง
ชอบเล่นกับคนต่างกับห่านตัวอื่น

เมื่อไหร่ที่หนุ่มเซฟขี่รถเข้าไปในศูนย์
แล้วชอบให้อุ้มแบบนี้ถ้าคุณเซฟนอนที่เปรย์นะเจ้าขาวก็จะกระโดดขึ้นไปนอนทับตัวเขาอีกทีหนึ่ง แล้วพอหนุ่มเซฟคนนี้นะขี่รถกลับบ้านไป
เจ้าขาววิ่งตามส่งเสียงร้องเหมือนอยากให้กลับมากลับมาแบบนี้นะ

นอกจากนี้เนี่ยเจ้าขาวยังเป็นขวัญใจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนด้วยนะครับ
นิสัยมันคือน่ารักขี้เล่นขี้อ้อน
ไม่เคยจิกใครไม่เคยทำร้ายใคร
ดูสิครับห่านนะฮะเนี่ยเชื่องอย่างกับน้องหมาเลยเจ้าขาว
เป็นความรักความผูกพันเนาะระหว่างคนกับห่านก็น่ารักไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ